คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันบ้าง
พนักงานของร้านคาแคร์ตกใจ
อยู่หลังคาของคาแคร์เนี่ย
เหมือนมีเสียงอะไรระเบิดตุ้ม

ทีนี้พนักงานก็ต้องปีนบันไดขึ้นไปดูปรากฏว่า
สิ่งที่เห็นคือผู้หญิงคนนี้
คุณผู้ชมผู้หญิงคนนี้ตกมาจากโรงแรมข้าง
ตกใส่หลังคาของคาแคร์
คือร้านคาแคร์หลังคาเขาอยู่ต่ำกว่าอยู่แล้ว
อันนั้นตกมาจากโรงแรมที่อยู่สูงกว่า

ยังไม่เสียชีวิตแต่หมดสติไปแบบนี้

ตำรวจสนบางยี่เรือพร้อมด้วย
เจ้าหน้าที่กู้ชีพมูลที่ร่วมกระตันยูนะครับ
เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ

แขวงบางยี่เรือเขตธนบุรีกรุงเทพ
บนหลังคาร้านพบร่างของหญิงสาว
สภาพนอนคว่ำหน้าหมดสติแต่หายใจรวยรินแล้ว
มีบาดแผลบริเวณศีรษะสวมเสื้อสีขาว
นุ่งเกงขายาวสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวลงมาจากหลังคาตรงนี้
ส่งต่อให้โรงพยาบาลตากศิลป์อย่างเร่งด่วนนะครับ
จากการตรวจสอบพบว่าด้านหลังของร้านคาแคร์เนี่ย

ความสูงของโรงแรมคือสิบชั้น
คาดว่าผู้บาดเจ็บพลัดตกลงมาจากโรงแรม
แต่ไม่รู้ว่าตกลงมาจากชั้นไหนนะครับ
ทีนี้พูดคุยกับเจ้าของร้านคาแคร์
ก็คือคุณพัชรีวัลบอกแบบนี้

ได้ยินเสียงดังโครมด้านบนหลังคา
ช่องดูดควันบนหลังคาพับลงมา

ไม่ว่าจะเป็นช่องดูดควันหรือว่าเป็นคอม
หรือว่าเป็นเครื่องดูดอากาศมันระเบิด
ตกใจเหมือนกันก็เลยให้ลูกน้องให้พนักงาน

พบร่างของผู้หญิงคนนี้อายุน่าจะประมาณยี่สิบปีฮะ
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลือ
แล้วก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ตกมาได้ยังไงนะครับ
ไม่คิดว่าเรื่องมันจะเกิดเรื่องใกล้ตัวมาถึงร้านเราติดกับร้านเราเลยไงคะแล้วมันไม่
มันไม่มีดูแล้วมันไม่มีทีท่าว่าจะมีคนกระโดดลงมาเพราะว่า ทุกอย่างอะมันมันเหมือนกับไม่มีที่ปีนอะ เออด้านด้านมุมตึกอะ อืม
นะครับก็ทางด้านของพนักงานคาแคร์
ที่ปีนขึ้นไปดูก็บอกแบบนี้
บอกว่าตอนได้ยินเสียงก็ตกใจเหมือนกันฮะ
ตอนแรกนึกว่าเป็นเสียงฟ้าผ่าฟ้าร้องเลยนะฮะ

ไปดูคอมแอร์ก่อนไม่มีอะไรผิดปกตินะฮะ

พบผู้หญิงนอนหมดสติไม่กล้าแตะต้องตัวเลย
รีบโทรแจ้งอาสากู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือเลยนะครับ
มันได้ยินเสียงเหมือนฟ้าผ่าหรืออะไรเนี่ยตกใจ
แล้วทีนี้ก็ได้ยินเสียงปั้งดังดังเหมือนฟ้าผ่าครับ
แล้วทีนี้ผมก็เลยเดินมาดู
เดินมาดูก็ไม่ได้เอกใจว่าจะขึ้นไปบนหลังคา
แต่ทีนี้ตรงนั้นมันมีคอมแอร์ก็เลยมองที่แอร์มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก็เลยลองปีนขึ้นไปข้างบนก็เห็นคนนอนนอนหมดสติอยู่ตรงหลังคา

คือแต่ตรงผมขึ้นไปผมไม่กล้าแตะต้องตัวเขา
พอผมเจอปุ๊บผมก็รีบไปไปแจ้งความว่าแจ้งแจ้งที่กู้ภัยให้เข้ามาดูครับให้มาตรวจสอบครับ
ทั้งนี้พนักงานสอบสวนสนบางยี่เรือ
อยู่ระหว่างประสานญาติมาสอบปากคำนะครับ

เพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดต่อไป
ว่าตกลงมาจากโรงแรมข้างได้ยังไงนะฮะ